คุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถซอยประชาอุทิศ สามสิบสาม แยก ยี่สิบห้า ทุ่งครุกรุงเทพ
เมื่อวันเสาร์ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
จะมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะเหมือนกับว่ามาตะโกนท้าทายกันก่อน
สุดท้ายมีการยิงนะคะใช้ปืนไทยประดิษฐ
แล้วก็มีการใช้ระเบิดปิงปองด้วยค่ะ

แล้วก็ยิงใส่ในอู่ซ่อมรถเลยเด็กชายวัยสิบสี่ถูกยิงบาดเจ็บ

กับแผ่นหลังภรรยาเจ้าของอู่ถูกลุกหลงที่มือที่เท้า
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของอู่ค่ะนายยศไกร
บอกว่าอู่นี้ก็จะมีกลุ่มเพื่อนลูกชาย
เป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมมสามค่ะอายุสิบห้า
มานั่งรวมกลุ่มมานั่งเล่นเกมกันเป็นประจำเลย
ค่ำวันเสาร์กลุ่มวัยรุ่นที่ชาวบ้านขนามนามว่า
เด็กล่องก็คือล่องหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าอู่ปลาระเบิดปิงปองใส่
ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่จนเนี่ยค่ะ
เพื่อนลูกชายก็ได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ขวา
แล้วก็มีคลิปหลังจากที่โดนยิงอะนะคะ
เพื่อนรีบช่วยกันใช้เสื้อห้ามเลือดแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
เจ้าของอู่บอกว่าแจ้งความแล้วสนราชบุรณะ
แต่ถูกแก๊งวัยรุ่นกลุ่มเดิมมาหาเรื่องที่บ้านค่ะ
ปาระเบิดปิงปองใส่บ้านค่ะ
สาเหตุที่แก๊งวัยรุ่นบุกมาหาเรื่องคาดว่าเป็นเพราะกลุ่มของลูกชาย
ชอบแต่งตัวแล้วก็มีทรงผมคล้ายกับเด็กช่าง
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็อาจจะไม่พอใจแล้วก็พยายามหาเรื่องอยู่บ่อย
ให้ให้แม่เพื่อมาติดต่อเพื่อจะมาขอโทษ
ใช่แม่มาติดต่อก่อนทีแรกแต่แม่ไม่มา ก็คือเหมือนกับแบบไม่

ไม่สลด ใช่อยู่ยากครับ แล้ว
มาไม่เป็นจังหวะมันมาไม่ใช่ป่ะ
มันมาห้าทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืน ตีสามมันยังมาเลย
ค่ะแม่ของวัยรุ่นที่ก่อเหตุติดต่อมาเจรจากลายเกลี่ยกับผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บ
บอกว่าอยากจะให้ไปถอนแจ้งความได้ไหม
แต่ทางผู้ปกครองของเด็กที่ถูกยิงบอกไม่ยอมนะคะ
ถอนแจ้งความค่ะเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูก
ผู้ก่อเหตุไม่ได้มีท่าทีว่าจะสำนึกเลย
ยังมาปลาระเบิดปิงปองใส่อู่ซ่อมรถจุดเกิดเหตุ
ซ้ำอีกอะหลังจากก่อเหตุยิงไปแล้วอะ
แม่ของเด็กที่เจ็บก็เลยยืนยันว่าจะเอาเรื่องทางคดีให้ถึงที่สุดอะค่ะ
จริงๆรู้สึกโชคดีที่น้องไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ว่าก็เป็นห่วงความปลอดภัยเนาะว่าหลังจากนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าน้องก็บ้านอยู่ทางประชาอุทิศแล้วแบบพอได้ยินมาว่าคนที่ทำอะค่ะ

วันหนึ่งอาจจะแบบเจอกันหรือส่วนทางกัน
เขาอาจจะกลับมาทำอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงหนูจะดำเนินการคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
นี่อยากให้ถึงขั้นพยายามฆ่าเลยค่ะ แล้วเรื่องของอาวุธด้วยนะคะ ครับ เวลา
ตำรวจที่สนราชบุรณะก็บอกว่าตอนนี้ก็รู้ตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างตามตัวมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ต้องคุยกับทางฝั่งคนเจ็บเพิ่มเติม
ก็คือจะต้องคุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายให้ค่ะ อ่า กาญจนบุรี